มีเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งนะคะที่สุดท้ายกลายเป็นการช้ำรัก
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยบอกกับฝ่ายหญิงตอนแรกที่เจอกันนะ
รวย สองหมื่นสี่พัน ล้าน มีตัวเลขแบบนี้โอ้มีตัวเลขแบบนี้กลมๆมาเลย
รวยสองหมื่นสี่พันล้าน เออ แล้วก็คบกันวันเดียว
อีกวันหนึ่งขอแต่งงานเลย อืมสุดท้ายนะ
ฝ่ายหญิงก็ยอมแต่งงานด้วยนะ จัดงานแต่งงานมันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ ค่ะ
ฝ่ายหญิงออกให้ก่อน แต่ว่ารวยสองหมื่นสี่พันล้านนะ
และฝ่ายชายก็ไม่จ่ายเงิน สุดท้ายฝ่ายหญิงถึงขั้นขอหย่า อ้าว
แล้วก็ต้องไปปรึกษาทนายความว่าหนูจะทำยังไงได้บ้างเนี่ย
นี่คือที่สำนักงานทนายคู่ใจของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบสองปีนะคะไปร้องทุกข์ค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าพบกับฝ่ายชายสิบห้ามีนาคมตกลงคบหากัน
ฝ่ายชายบอกว่าผมเป็นเศรษฐีสองหมื่นสี่พันล้านบาท มีเครื่องบินส่วนตัว
รู้จักกันวันเดียวนะคะสิบห้ามีนาคมเนี่ย
สิบหกมีนาคมฝ่ายชายขอแต่งงานเลยอะ
เธอเองก็ตกลงนะเธอเองก็ตกลงแต่งงาน
ฝ่ายชายพาไปจดทะเบียนสมรสยี่สิบหกมีนาคม
กำหนดแต่งงาน สิบพฤษภาคม ฝ่ายชายไปติดต่อกับออร์แกไนซ์จัดงานแต่งงาน
แต่ใช้เครดิตของตัวเขาเองที่มีค่าใช้จ่ายรวมสินสอดทองมั่น
เกือบหกล้านนะคะเยอะคือฝ่ายหญิงก็ต้องออกไปก่อนอะ
เกือบหกล้านประกอบไปด้วยค่าโรงแรม ค่ะ สามแสนแปดหมื่นสามพันบาท
ค่าออร์แกไนซ์ค่าในการจัดงานนะคะ สองล้านหกแสนแปดหมื่นบาท
ค่าดนตรีหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ค่าเครื่องดื่ม
ห้าหมื่น บาท ค่าชุดแต่งงาน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
ค่าชุดเพื่อนเจ้าสาว ชุดเจ้าสาวงานเช้า สามหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โหแต่งงานทีใช้เงินเยอะเหมือนกันเนาะ
นี่คือสาเหตุที่ที่ฉันยังไม่แต่งงาน เปลือง มันเปลือง มันเปลืองอ๋อเดี๋ยว สิเดี๋ยว ก่อน
เข้าตัวทำไม เนี่ยค่ะ นอกจากนี้ยังมีหนังสือสัญญาซื้อขายทองคำมาวางเป็นหลักประกันทองมั่นน้ำหนัก ยี่สิบห้า บาท
ราคาประมาณแปดแสนหกหมื่นบาท เช็คเงินสดที่เป็นเงินสินสอดอีกหนึ่งล้านหกแสนบาท
รวมทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อย บาท ในระหว่างจัดงานแต่งงาน
ผู้จัดงานก็ทวงค่าใช้จ่ายตัวฝ่ายผู้หญิงออกไปก่อนเจ็ดแสนบาท
ที่เหลือก็ติดเป็นเครดิตเอาไว้ฝ่ายชายบอกเดี๋ยวจ่าย ค่ะ
หลังจากแต่งงานปุ๊บก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่าเช่าเดือนละหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ฝ่ายหญิงบอกว่ามารู้ทีหลังว่าฝ่ายชายที่ไปแบบใช้เครดิต
เอาไว้ก่อนเรื่องของการจัดงานแต่งงานเดี๋ยวจ่ายทีหลังเนี่ย
ไม่ยอมจ่ายเพราะว่าเจ้าหนี้มาทวง
เขาก็เลยทวงมาฝ่ายหญิงก็เลยเอกใจว่าอ้าวไหนบอกว่ารวย
พันล้านบาททำไมไม่จ่ายเงินน่ะ ใช่จัดงานแต่งอย่างยิ่งใหญ่ ฝ่ายหญิงพิมพ์ข้อความไปถามฝ่ายชาย อันนี้บรรยากาศงานแต่งใช่ไหม อืม
แล้วก็ถามว่ารวยแล้วทำไมไม่ใช้หนี้

ฝ่ายชายก็เลยโมโหไม่พอใจ

ให้ฝ่ายหญิงตายใจจะว่ายังไงก็มีเงินจ่ายแน่นอน
แต่ทำเป็นโมโหฝ่ายหญิงไงว่ามาทวงกันแบบนี้ได้ยังไง

ฝ่ายชายก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายสักที
บอกแค่ว่าเดี๋ยวจ่ายให้เก้ากันยายน

เธอบอกว่าแล้วเธอจะทำยังไงดี
หนี้ทั้งหมดเหล่านี้เธอต้องใช้หนี้แทนฝ่ายชายหรือเปล่า
ครอบครัวเธอจะเดือดร้อนหรือเปล่า
ก็เลยขอหย่าช่วงเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือเช้าวันนี้
ฝ่ายชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายให้
ภายในวันที่แปดถึงเก้าตุลาคมนี้แน่นอน

ก็เลยไปปรึกษาทนายรณรงค์ว่าแบบนี้หนูจะทำยังไงดีคะ
แต่คือแบบเขาตกลงว่าวันที่แปดเขาจะเอาเงินมาให้หนูแน่นอนในการจ่ายตรงนี้แล้วก็เอาเงินสินสอดมาให้ด้วย

ก่อนหน้านี้ก็เคยแจ้งเราไหมว่า
เดี๋ยววันก่อนวันก่อนก่อนเนี่ยเคยบอกไหมว่าจะเอามาให้
ดำเนินการก่อนแต่วันนี้ที่ตกลงมาหย่าอยู่เขาก็ยอมหย่าให้
แล้วก็พอตอนหย่าเขาก็บอกว่าให้รอถึงวันที่แปดถึงเก้าเนี่ยคือเขาดำเนินการเสร็จเขาจะเอาเงินให้
ซึ่งทนายรณรงค์ก็บอกนะคะ ที่ย้อนกลับไปเนี่ยจะพาไปดูก่อนละกันเส้นทางการคบหาของทั้งคู่ที่คุณเขมสอนไล่เรียงมาเดี๋ยวทำกราฟิกให้ดูเลย
สิบห้า มีนาคมค่ะ เจอกันปีนี้นะทั้งหมดเกิดขึ้นปีนี้สิบหกมีนาคมผู้ชายขอแต่งงานยี่สิบหกมีนาคมสิบเอ็ดวันหลังจากที่เจอจดทะเบียนสมรสสิบพฤษภาคมจัดงานแต่งงานถือว่าเร็วมากนะส่วนใหญ่บางคู่เขาเตรียมงานกันเป็นปีอันนี้แป๊บเดียวค่ะ หนึ่งตุลใช่าคมหย่าแล้วค่ะวันนี้เลยสดๆร้อนๆทนายรณรงค์เขาก็บอก
จนยอมแบบแต่งงานด้วยทั้งที่เราเจอกันแค่วันเดียวด้วยนะเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันตอนที่ฝ่ายหญิงกำลังอ่อนแอทางจิตใจพอดีคือมีเรื่องราวกระทบจิตใจแล้วอยู่ในช่วงที่กำลังกำลังเคว้งคว้างพอดีกำลังต้องการใครสักคนมาแบบดูแลและให้กำลังใจผู้ชายดูแลดีมากค่ะเรื่องนี้ทนายบอกว่าเดี๋ยวรับ

วังอะจริงๆอันนี้คือต้องเตือนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคือ มันไม่ใช่มีแต่ว่าผู้ชายจะมาหลอกผู้หญิงหรือผู้หญิงหลอกผู้ชายคือก็ต้องดูแลดูแลหัวใจตัวเองกันด้วยนะคะอย่า เพิ่ง คือมันต้องใช้เวลาศึกษา ค่ะ ค่ะ แต่บางทีเรื่องความรักมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆมันทำให้เชื่อไปหมดเลยนึกออกป่ะ เข้าใจเออเขาบอกข้างในบอกให้รีบ